ท่านผู้ชมครับรายงานความคืบหน้าล่าสุดหน่อยแล้วกันนะครับ
กรณีของสารวัตรคลั่งนะฮะที่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็สามารถบุกเข้าไปในบ้านที่เป็นทาวน์ฮาวส์แถวสายไหม
แล้วก็สามารถควบคุมตัวมาได้สำเร็จนะฮะ
อันนี้เสียงยิงปืนของหน่วยอรินทราชใช่ไหมคะ?

ก่อนที่ทางฝั่งของสารวัตรคลั่งเนี่ยสารวัตกาลเนี่ย

แค่เขาตกลงมาแล้วบอกว่ากระจกบาดเท้าทำ
อยู่มีรายงานว่าเจ็บสาหัส

รายงานเจ้าหน้าที่ก็แจ้งตั้งแต่ตอนที่ไปช่วยเหลือ

เพราะว่ามีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตอนพยายามเข้าไปบุกไปชาร์จตัวนะฮะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าสารวัตกาลเสียชีวิตลงแล้ว
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที

เข้าที่อกด้านซ้ายด้วย

จากนี้ไปจะประสานญาติของสารวัตกาลที่อยู่ที่เชียงใหม่

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

จะลงพื้นที่หมู่บ้านมั่นคงที่สายไหม

เพื่อดูแลเรื่องของความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่ได้รับความเสียหาย

เมื่อคืนนี้นะฮะในการที่จะ